เสด็จทั่วทุกถิ่นดินแดนไทย ย่างพระบาทยาวไกลหลายฉนำ
เพื่อประเทศเป็นถิ่นแผ่นดินธรรม พระทรงนำสุขแท้แก่ประชา
พระทรงช่วยชาติไทยให้เจริญ ปวงชาวไทยสรรเสริญปรารถนา
ทรงสถิตเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาบารมีที่บำเพ็ญ
ขอคุณพระไตรรัตน์เป็นฉัตรป้อง ขอพระธรรมคุ้มครองทรงมองเห็น
ขอพระสงฆ์ทรงศีลถิ่นร่มเย็น ขอพระเป็นมิ่งขวัญนิรันดร
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
และบริษัท Mushroom Television จำกัด รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับรายการนี้ได้

เป็นเส้นแป้งชนิดหนึ่งของ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้ยินเสียงใสแบบนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยจ้า
หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วที่เราได้ไปอิ่มอร่อยกับเมนูบะหมี่หมูหวานต้มยำไข่ออนเซนต่อด้วยเฟอน้ำเฟอยำแห้งและบะหมี่จอมพลชามใหญ่ยักษ์กันมาแล้ว
สัปดาห์นี้นักเล่าเส้นของเราจึงขอแบกเป้ขึ้นรถคู่ใจ เพื่อเดินทางไปสู่ดินแดนเหนือสุดของประเทศไทย ที่จังหวัดเชียงรายกันยังไงล่ะเจ้า
และครั้งนี้นะคะเราจะเดินทางล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันค่ะ เพราะต้องขับรถไกลเป็นระยะทางกว่า แปดร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคงต้องให้เวลาคุณน็อตได้เตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางกันสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ
แต่ถ้าไปกับเจ้าสี่ล้อคันนี้แล้วก็สบายใจไปได้เยอะเลย
ทั้งเรื่องความประหยัดความปลอดภัยและความสะดวกสบาย
ที่ช่วยให้ล็อกและปลดล็อกประตูอย่างสะดวกสบายในรัศมี เจ็ดสิบ เซนติเมตร
มาพร้อมปุ่มสตาร์ทและดับเครื่องยนต์ที่ใช้เพียงปลายนิ้วกด
ก็เริ่มต้นสนุกกับการเดินทางได้แล้วล่ะค่ะ
แต่ที่พิเศษยิ่งขึ้นก็คือมีระบบอิมโมบิไลเซอร์
ที่ช่วยให้รถปลอดภัยจากการโจรกรรม
เรียกว่ามีทริปที่ไหนไปกับสี่ล้อคันนี้แล้วก็เซฟสุดๆเลยล่ะค่ะ
และภารกิจขึ้นเหนือเพื่อตามหาเมนูเส้นอนาชาติในวันนี้
เราขนมาครบทั้งเมนูไทยจีนฝรั่งกันเลยทีเดียว
ซึ่งเราจะไปเปิดฟลอร์กันที่เมนูข้าวซอยน้ำซู่
เมนูเส้นผัดสูตรเก่าแก่ที่สืบทอดกันมายาวนานกว่าสามรุ่น
จากร้านหญิงปิงยูนาน
และปิดท้ายด้วยเมนูแพ็คเชอรี่
นี่แค่เล่าให้ฟังเป็นน้ำจิ้มก็ถึงกับกลืนน้ำลายกันแทบไม่ทันเลยใช่ไหมล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็รีบตามตัวพ่อแห่งวงการเส้นไปออนทัวร์ที่จังหวัดเชียงไฮ้กันเลยเจ้า
สวัสดีครับเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับเรากลับมาออนทัวร์กันที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้
แน่นอนว่าคุณผู้ชมจะได้รู้จักกับเมนูเส้นหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายเมนูรวมถึงความสนุกที่รอคุณผู้ชมอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ไหนมาเชียงรายนะครับต้องประกาศให้คนรู้ครับว่าเรามาแล้ว

น็อตไหนอะ

เอาใครได้ยินเสียงไอ้น็อตแล้วก็รีบกระโดดขึ้นรถแล้วมุ่งหน้าไปยังอำเภอแม่สายพร้อมๆกันเลยนะเจ้า
เพราะเมนูเส้นจานแรกของเราในวันนี้จะพาไปพบกับเมนูข้าวซอยน้ำซู่
เมนูเส้นที่เป็นที่นิยมในกลุ่มชาวไทยหรือชาวไตใน สิบสอง ปันนาค่ะ
ซึ่งหน้าตาและรสชาติแบบ original นี้ในประเทศไทยมีแค่ที่อำเภอแม่สายที่เดียวเท่านั้นจ้ะ
ว่าแล้วก็บุกไปสืบสาวราวเส้นกันที่ร้านข้าวแรมฟื้นป้านางพร้อมๆกันเลย

สวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่มาตามหาเมนูข้าวซอยน้ำซู่

ข้าวซอยน้ำซู่คือก๋วยเตี๋ยวของแบบถิ่นที่เขากินกันที่นี่ค่ะ

มาจากก่อนที่แรกๆมาจากสิบสองปันนาค่ะ

ก็มาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะเข้ามา

เป็นคนเอานำเมนูนี้มาขายที่ มาขาย

จ้าแล้วก็มาสองจิตก็เข้ามาแม่สาย

ก็แต่ก่อนก็ไม่รู้จักกันเลย

เป็นที่นิยมทานกันในกลุ่มชาวไทย

นูข้าวซอยน้ำซู่มายังอำเภอแม่สายนี้
สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากการแลกเปลี่ยนค้าขาย
และการอบพยพย้ายถิ่นฐานของชาวไทย
ที่ผ่านเข้ามายังเมืองเชียงตุงประเทศเมียนมา

ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนที่ติดกับประเทศพม่า

เกริ่นให้ฟังคร่าวแค่นี้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันว่าส่วนผสมของเมนูข้าวซอยน้ำซู่นี้มีอะไรกันบ้าง